เราคุยกันประจำเลยเรื่องเกี่ยวกับลูกบ้าน

ทีนี้เวลาคนที่อยู่ในหมู่บ้านมันก็จะมีปัญหา

ใช่แต่ว่าคราวนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปดู
เป็นเรื่องของการไม่จ่ายค่าส่วนกลาง

คือไม่ยกไม้กั้นไม่เปิดไม้กั้นให้

แต่คุณผู้ชมไปดูนะลูกบ้านผู้หญิงรายนี้

เหมือนกับทะเลาะกันกับรอ

ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เนอะ

แต่ชี้ไม้ชี้มือแล้วก็ทะเลาะกับรอปภ.

คือพอเธอมีปากเสียงกันทะเลาะกันนะคะ

ใช่ค่ะเนี่ยแล้วท้ายที่สุดที่เธอเข้าไปได้
เพราะว่ารถมีรถลูกบ้าน

ทีนี้ผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้
เขาน่าจะเป็นสามีของผู้หญิง

จังหวะนั้นเป็นเสื้อแดงอีกหนึ่งคน

มาถึงพอดีแล้วมีรอปภอีกคนนึง
มายืนขวางคือก็ห้ามเอาไว้ได้
ท้ายที่สุดผู้ชายเสื้อสีแดงก็
นี่แหละผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นสามีของผู้หญิงที่มีเรื่องกับรปภก่อนตอนแรก
ผู้หญิงคงไปฟ้องสามีนะสามีก็คงโมโหก็ออกมาเอาเรื่องรอปภนะฮะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบที่หมู่บ้านจัดสรรนี้ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองที่จังหวัดชนบุรี
ไปเจอรอปภที่อยู่ในคลิปนี้เราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะ
สรุปแล้วรอปภนี้โดนอะไรบ้าง
หมายถึงโดนลูกบ้านทำร้ายอะไรบ้าง
เจอกับนายมานัทใช้อูนะคะอายุสามสิบแปดปี
เขาก็ให้กับให้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยดูเลยบอกว่าดูสิ
ขาผมเนี่ยมีรอยช้ำเพราะว่าโดนมอเตอร์ไซค์พุ่งชน
แล้วเอกสารที่ถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นใบที่ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ
ว่าเขาโดนรถมอเตอร์ไซค์ของลูกบ้านเนี่ยพุ่งชน ทีนี้นายมานัทก็เล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งที่เขาไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่อำนวยความสะดวกในการยกไม้กั้นให้กับผู้หญิงที่เป็นลูกบ้าน
พอได้รับคำสั่งมาจากนิติบุคคลของหมู่บ้านไงคะ เนื่องจากผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่เป็นลูกบ้านเนี่ย
ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางแล้วก็คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของผู้หญิงลูกบ้านเนี่ยไม่พอใจ
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาพุ่งชนรปภหลักฐานต่างๆเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลย
ทีมข่าวของเราคุยกับรปภแล้วก็เลยต้องไปถามกับทางประธานกรรมการนิติบุคคลของหมู่บ้าน
ประธานชี้แจงแบบนี้ค่ะ ข้อบังคับของหมู่บ้านนี้ ครับ
ถ้าเกิดลูกบ้านไม่จ่ายค่าส่วนกลางเกินกว่า สาม เดือน จะไม่มีสิทธิ์ในการใช้พวกของต่างๆ ที่เป็นของส่วนรวม
อย่างสระว่ายน้ำสนามกีฬาอันนี้ไม่มีสิทธิ์ใช้ ครับ
แล้วการอำนวยความสะดวกของรปภก็จะไม่อำนวยความสะดวกให้คือถ้าเกิดจะเข้าออกหมู่บ้าน
รปภจะไม่ยกไม้กั้นให้นะแต่คุณเนี่ยจะต้องลงจากรถออกจากรถมาเปิดไม้กั้นเอง
แล้วจะต้องเสียค่าปรับที่ไม่จ่ายค่าส่วนกลางเนี่ย ด้วย รวมถึงต้องเสียค่าปรับครับ
ถ้าเกิดไปชนไม้กั้นจนได้รับความเสียหาย อันนี้ต้องเสียค่าปรับอีก หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งมีการติดประกาศไว้แล้วเห็นไหมคะคุณผู้ชมเนี่ย
ไม่จ่ายค่าส่วนกลางออกมาเปิดไม้กั้นเองค่ะ
คือเขาบอกเลยแล้วถ้าเกิดไปชนไม้กั้นเนี่ยเสียหายจะต้องจ่ายหนึ่งหมื่นบาท
คือติดป้ายเอาไว้ชัดหมดแล้วครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ลูกบ้านผู้หญิงคนนี้ค้างค่าส่วนกลางรอปภก็เลยต้องทำตามกฎนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมฟังประธานกรรมการนิติหมู่บ้านหน่อยค่ะ
พอไม่เปิดให้เขาก็ไปโทษว่ารอปภไม่ทำหน้าที่ ครับเขาว่าไม่ทำหน้าที่
แต่ทีนี้รอปภก็ได้รับคำสั่งจากนิติบุคคลนะฮะว่า
ถ้ามันยังไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางก็บอกเขาว่าให้ลงมาเปิดไม้กั้นเอาเอง
ก็หลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะก็ได้เรียกลูกบ้านที่เป็นสองสามีภรรยาเนี่ย
พูดคุยมาว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วแล้วก็อธิบายด้วยบอกว่าที่รอปภทำแบบนั้นเนี่ย
ทำตามกฎตามคำสั่งของกรรมการนิติหมู่บ้าน เรื่องราวนี้ก็น่าจะจบลงด้วยดีนะคะ